เอ้าที่สงขลานะฮะมีชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
เขาก็ร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนเขาบอกไปเจอเพื่อนบ้านคนหนึ่งนะครับ
สร้างความเดือดร้อนมานานนับปียืนด่าทอก็มีเอามีดมาไล่ฟันรถเขาก็มี
ทำร้ายร่างกายก็มี เขาบอกมีทั้งคลิปแล้วก็กล้องวงจรปิดในการใช้เป็นหลักฐาน
ไม่ไม่ฟันรถถือมีด ทำทำลายทรัพย์สิน
ถือมีด แล้วมึงจะทำร้ายกูเมื่อกี้มึงถือมีด มึงถือมีด ถือมีด
ไม่ไม่ขับรถบนถนน นี่คลิปของชาวบ้านนะฮะที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลพระวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ
บอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่บ้านอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละนี่ก่อเหตุลักษณะแบบนี้
เอามีดไล่ฟันออกมาด่าทอก็มีปลาหินใส่ก็มี แจ้งความไปแล้วที่สภ.เมืองสงขลา
บางเหตุการณ์เนี่ยเรื่องไปถึงชั้นศาลแล้วก็มี แต่พฤติกรรมของ เพื่อนบ้านหญิงคนนี้เนี่ย ค่ะ
ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน
บอกมีทั้งคลิปทั้งกล้องวงจรปิดนะฮะ มีตอนที่ชาวบ้านขี่จักรยานยนต์จะเอาขยะไปทิ้ง
ดีหลบทัน ไม่อย่างนั้นเจ็บไปแล้ว นี่เขาบอกอันนี้เป็นกล้องวงจรปิด
นี่ปุ๊บนี่ เกือบโดน รถผ่านฟันปึ้งเข้าไป โดนรถนี่ฮะ คุณสมเกียรติ
นะครับบอกว่าเมื่อคืนวันก่อนนะฮะขับรถตามหลังรถของน้องไปนี่เพิ่งเกิดขึ้น
สดร้อนนะเมื่อสักครู่นะ น้องเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ น้องน้องน้องของคุณสมเกียรตินะ
ขี่รถผ่านไปก่อนผู้หญิงคนนี้เนี่ยพยายามเอามีดไล่ฟัน
ก็เลยบีบแร่ใส่เขาเพื่อระงับเหตุ พอขับรถผ่านผู้หญิงคนนี้
เอามีดฟันรถเขา จนรถเป็นรอย อ่านี่นะฮะ ส่วนผู้หญิงในคลิปเนี่ยนะครับเราโดนใช้มีด
ทุกผู้ชมครับ ที่เขาบอกว่าชอบสร้างความเดือดร้อนให้คนในหมู่บ้าน
ชอบทะเลาะกับเพื่อนบ้านเนี่ย ยังมีเอาเสื่อมาปูข้างถนนตอนกลางคืนนะฮะ
ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน แล้วพาสุนัขไปขับถ่าย
ตามพื้นที่ของหมู่บ้าน ให้เก็บมูลสุนัข เวลาไปบอกก็ถูกด่า
เอาไม้ฟาดจนเจ็บก็มีปลาหินใส่บ้านเขาก็มี
นี่เห็นไหมพอไปเตือนบอกเก็บขี้หมาด้วยสิเวลาหมาพาหมาออกมาเดินอย่างเงี้ย
ก็จะเอาไม้ฟาดเขาไปด่าเขาเอาหินปลาบ้านเขา
คุณสมเกียจบอกไปแจ้งความเฉพาะของคุณสมเกียจเองนะสามคดี
เพื่อนบ้านคนอื่นก็แจ้งความกันสามสี่คดี
บางคดีไปถึงศาลก็มีเพราะตกลงกันชั้นพนักงานสอบสวนไม่ได้
แต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้ก้าวร้าวกว่าเดิมด้วยซ้ำ
เลยอยากร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนไปยังหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานไหนก็ได้
ให้เข้ามาช่วยจัดการปัญหาให้กับชาวบ้านหน่อย
เราคิดว่าเรารับไม่ได้แล้วกับผู้หญิงคนนี้ก็คือว่า ทำร้ายร่างกาย
เอาไม้มาฟาด ค่ะแล้วก็เอาก้อนหินมาปา จนได้รับบาดเจ็บก็คือ ศีรษะกับขาจนเป็นแผลฟกช้ำ
แล้วก็ข้าวของในบ้านก็คือเสียหาย แล้วล่าสุดก็คือมา พูดจาข่มขู่บริเวณหลังบ้าน
ซึ่งตำรวจมาก็ยังไม่กลับนะคะก็ยังจะด่าทออยู่เราก็เลยรู้สึกว่าเราเราเราไม่ไหวกับพฤติกรรมพวกนี้แล้ว ล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับทางปลัดอำเภอเมืองสงขลานะครับตำรวจสภ.เมืองสงขลาด้วย เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขด้วยนะครับลงพื้นที่กันอีกรอบหนึ่งนะฮะฝ่ายปกครองด้วยนะครับมากันสิบกว่าคนนะครับ มาที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุนะฮะแล้วลูกบ้านก็นี่มารวม ค่ะ
ตัวกันอยู่ในการแจ้งเหตุแจ้งปัญหาต่างๆส่วนผู้หญิงที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนไม่ได้ออกมาจากบ้านนะครับมีแม่กับน้องสาวออกมาแทน
พอออกมาก็มีการโต้เถียงกับชาวบ้านในพื้นที่ขึ้นอีก อ่า ชั่วโมงกว่าฮะหญิงในคลิปถึงออกมานะครับ
เธอก็บอกเธอขอชี้แจงหน่อย เธอไม่ได้ใช้มีดฟันใครนะ มีดถือมาถางย่าคุณเขมสอน
ไม่ได้ฟันใคร มาถางย่า ไอ้เสือที่มาปูนั่งอยู่เนี่ยก็ทำไมอะก็จะพาแมวออกมาสูดอากาศบ้างไม่ได้เหรอ เหรอคะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะมีคนเนี่ยจะมาทำร้ายสุนัขที่เธอเลี้ยงเอาไว้เธอไม่เคยหาเรื่องใคร
เธอถึงต้องออกไปด่า ตอนนี้เธอกลัวมากนะเธออยู่กับลูกแค่สองคน เพื่อนบ้านคนอื่นนั่นแหละมาคุกคามเธอ
พี่ไปแจ้งตำรวจ ตำรวจรับแจ้งความ พี่เป็นคนรักสัตว์อะแล้วมันแล้วทำไมต้องมาเตะมาทำร้ายมันพรบคุ้มครองสัตว์ก็มีนะคะน้อง และมาคุกคามข่มขู่พี่เนี่ย สี่ปีกว่าที่พี่ซื้อบ้านอยู่ที่นี่
นะคะแต่เรื่องเงียบกริบมาสองปีกว่าแล้วน้องคะพี่ขอความเป็นธรรมกับชีวิตพี่

ของเธอเธอบอกเธอก็แจ้งความเหมือนกันเรื่องเงียบกริ๊บมาสองปี
เธอก็อยากจะขอความเป็นธรรมบ้าง
ส่วนเพื่อนบ้านที่อยู่หลังติดกับเธอบอกอ้าวเธอบอกว่าอย่างนี้ใช่ไหม ค่ะ
แต่หลังของเขาเนี่ยทนมาสี่ปี มีปัญหากันเรื่องที่จอดรถล้ำหน้าบ้านกัน
หลังจากนั้นมีปัญหากันเรื่อยมา
เธอก็ไม่ได้เอามีดไปฟันใครเธอถางย่า ถามว่าแล้ววันนี้จบยังไงเจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่บอกตอนนี้ก็ยัง ค่ะ
หาจุดจบไม่ได้เดี๋ยวขอกลับไปประชุมกันก่อน ว่าจะว่าจะเอายังไงดี
แต่อย่างนี้อันนี้เขาก็เขาก็ไปแจ้งความกัน
แล้วตามหลักคือพอไปโรงพักพนักงานสอบสวน

ต้องส่งเรื่องไปทางศาลให้ศาลท่านช่วยไปพิจารณาไกล่เกลี่ยให้

แต่ก็อยากให้เรื่องมันจบเพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน

ก็จะเอาแมวออกมานั่งสูดอากาศข้างหน้าบ้านไม่ได้เหรอ
เวลามาปูเสือล้ำหน้าบ้านอะไรอย่างนี้
เอาหมาไปเดินเล่นก็คนนั่นแหละจะมาทำร้ายหมาเขา
เขาก็ต้องเอาไม้ไปหรืออะไรไปเพื่อมาป้องกันหมาเขา ค่ะ